ฮะยังมีครูที่ลงโทษนักเรียน
ใช้ไม้เรียวตีน่องเด็กจนเป็นลายขนาดนี้อีกหรือ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพน่องของเด็กนะฮะ

เพราะว่าเด็กเป็นเด็กหญิงอายุอยู่ปสี่เอง
นี่ฮะขาน้องเป็นลายหมดเลยนะครับ
คือเรื่องนี้นะฮะถูกโพสต์เอาไว้

บอกว่าลูกอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ
ในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์อยู่ป
และถูกครูใช้ไม้เรียวลงโทษจนไม้เรียวหักด้วย
ลูกบอกแบบนี้แล้วก็เป็นรอยแบบนี้
แม่โพสต์ไว้ย่อให้ฟังนะครับ

เพราะโรงเรียนโทรมาอยากให้ลบรูปนะครับ
เนี่ยย่านโรงเรียนเสียชื่อเสียงว่าวมาได้นะฮะ
แปลว่ากลัวโรงเรียนเสียชื่อเสียงหรือไง

ตอนคุณทำคุณไม่คิดเหรอที่ตอนนี้จะมาโอดโอย

ขออนุญาตไม่รับค่ะนะครับ

เห็นรอยแผลที่เกิดขึ้นกับลูกเนี่ยนะครับ
แล้วก็ทีนี้ครับทีมข่าวของเราก็สนใจเรื่องนี้
ก็เลยมีการสอบถามไปถึงยายของเด็กนะ

บอกว่าหลานกลับบ้านมาแล้วมีอาการแบบซึมนะครับ

ส่งรูปนี้ไปให้แม่ของหลานดูนะ

แล้วทีนี้มีผู้ใหญ่บ้านเนี่ยคุณ

บอกให้ยายลบโพสต์เหล่านี้ทิ้งได้ไหม
ขอร้องเธอลบกันเถอะนะนะครับ

ถ้าโรงเรียนไม่ดีก็ให้ลูกสาวลาออกจากโรงเรียนไป
แต่ผมได้ฟังเสียงนะผู้ใหญ่บ้านก็พูดดีแหละ
แล้วก็ยายบอกว่าโอเคจะลบให้ก็ได้
แต่ว่าฉันก็มีเพื่อนที่แชร์ไปเยอะแล้วนะเรื่องนี้ ใช่
ล่าสุดวันนี้ทางด้านผู้ปกครองพร้อมด้วยเด็กหญิงบี
นามสมมุติเด็กปสี่คนนี้ที่ถูกตีนะฮะ
เดินทางไปที่โรงเรียนแล้วไปพบคุณครู
ซึ่งเป็นคนที่ตีเพื่อเรียกร้องให้ทางโรงเรียนรับผิดชอบ
โดยมีการพูดคุยกันอยู่ในห้องก็ไม่อนุญาตให้สื่อเข้าไปนะครับ
แต่ทีนี้มันมีคลิปเสียงของครูที่ตีเด็กหลุดออกมา
เป็นการอธิบายถึงสาเหตุที่ทำโทษเด็กหญิงคนนี้
บอกว่าครูเจอเด็กหญิงบีถือก้อนหินกำลังจะปลาใส่หัวเพื่อน
ก็เลยพูดสั่งไปบอกให้เด็กหญิงบีวางก้อนหินลง
สั่งอยู่สามครั้งเด็กคว่างก้อนหินทิ้ง
ครูก็เลยพูดว่าไม่มีมารยาทเลยจากนั้นเด็กหญิงบีก็เดินขึ้นไปที่ชั้นเรียน
พร้อมกับกระทืบเท้าใส่เสียงดังครูจึงพูดไปว่าถ้าทำนิสัยแบบนี้นะ
ที่บ้านคิดว่าพ่อแม่จะรับได้ไหมแล้วเสียงก็ตัดไป

หนูเดินมากำลังจะเข้าห้องเรียนแล้ว นักเรียนเนี่ย โยนหยิบก้อนหินจะปาใส่หัวเพื่อน หนูก็เลยอะ บอกว่าทำ
วางลง ครั้งที่หนึ่งน้องไม่วาง
อ่ะเหนียวก็เลยว่าน้องไม่มีมารยาทเลยทำกับครูแบบนี้ได้ไง

แล้วครั้งที่สามน้องโยนนะคะแล้วน้องก็แบบเดินหันหน้าหนี
ไปอะหนูก็เลยว่าน้องไม่มีมารยาทเลยทำกับครูแบบนี้ได้ไงแล้วหนูก็แล้วน้องก็เดินหันหน้าหนีหนูไปอะหนูก็เลยว่าน้องไม่มีมารยาทเลยทำกับครูแบบนี้ได้ไงแล้วหนูก็เดินเข้าห้องไปแล้วทีนี้น้องขึ้นไปบนห้อง ห้องตรงกับ
ส่วนวันนี้เขาไปเจรจาพูดคุยกันใช่ไหมฮะ
ผลการพูดคุยระหว่างผู้บริหารโรงเรียนแล้วก็ครูที่ลงโทษเด็กกับฝ่ายผู้ปกครองเนี่ยนะฮะ
ทางด้านของศึกษานิเทศสำนักงานพื้นที่การศึกษาเพชรบูรณเขตสามนะฮะ
มันธนาชาวบ้านกลางซึ่งมาเป็นตัวแทนของพอสำนักงานเขตเนี่ย
มารับฟังด้วยก็มาเปิดเผยให้นักข่าวฟังบอกว่า
หลังจากที่มีการพูดคุยกันทางโรงเรียนและครูที่ตีเด็กก็ยอมรับผิด
และขอโทษทางฝั่งผู้ปกครองรับปากจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับ
พร้อมทั้งขอให้ผู้ปกครองให้โอกาสครูและทางผู้ปกครองก็ยอมยกโทษให้แล้วนะฮะ
ศึกษานิเทศยังบอกอีกนะครับว่าการทำโทษเด็กจริงมีหลายวิธีนะ
ตีเด็กไม่ใช่ทางออกแล้วเดี๋ยวนี้
ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้อีกก็คงต้องให้รับโทษตามวินัยด้วยนะครับ
หมายถึงคุณครูใช่ไหมถ้าเกิดเจอแบบนี้อีกนะคะ ใช่ฮะอืม